เดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถว
หน้าร้านที่บางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้ามีคนขับรถกระบะมา
แล้วก็เหมือนกับพยายามจะจอดรถแล้วก็มีรถที่เขาถอยอยู่ใช่ไหมคะ
แต่กระบะก็ไม่ขยับอะไรให้เลยเห็นไหมไม่ขยับไม่ขยับให้
ทั้งที่รถคันหน้าเขาก็พยายามจะถอยออก จริงกระบะถอยไปหน่อยนึงก็เออก็ช่วยได้เขาก็จะได้ถอยออกมาไป
ไปมามากลายเป็นคนในรถกระบะลงมาจากรถครับแล้วก็ไปผลักผู้ชายที่เขาอายุเยอะค่ะ
ผลักเขาแรงมากอาการเขาหนักมากเลยนะเดี๋ยวดูคลิปกล้องวงจรปิดแบบเต็มนะคะ
นี่ผลักแบบเนี้ย อันนี้คือผู้ชายที่ขับรถ ที่ขับรถคันข้างหน้า
คันที่ถอยถอยอะเหรอ แล้วถอยไปชนเขาหรือไง ไม่ ชนด้วยนะ ใช่ ไม่ได้ชน นี่
แล้วผลักเขาแบบนี้คุณผู้ชมผู้ชายสูงอายุคนนี้ต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้ไม่รู้สึกตัวนะ
นิ่งไปเลยอะ เลือดคั่งในสมองนะ นี่ค่ะ น่ากลัวมาก
ล้มลงไปแล้วก็นิ่งไปเลยอะ อ่ารถคันนั้นถอยแล้วอ่าถอยแล้วไปเลยเหรอ
แล้วยังไงอะแล้วไม่ช่วยลุงเขาเหรอ นี่ก็มีพี่ผู้หญิงแถวนั้นก็มาเนี่ยมาช่วย
ส่วนกระบะคันนี้ขับค่อยค่อยขับออกไปเลยไปเลย
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะไปคุยกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
นายสุโขจันจำรัฐอายุสี่สิบหกปีเป็นพ่อค้า
เขาบอกว่าคนที่ถูกผลักล้มในคลิปอายุเก้าสิบสองแล้วคุณภาคภูมิ โอ้โห
นายบัญชาดิษฐาพรอายุเก้าสิบสอง เป็นข้าราชการครูบำนานโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
แต่จริงแล้วคุณตาบัญชาแกก็ยังแข็งแรงแหละขับรถไปซื้อของที่ตลาดเป็นประจำ
เมื่อวานนี้ก็ขับรถไปจอดแล้วก็ข้ามไปซื้อแตงโมแต่รถกระบะมาทีหลังมาจอดแล้วก็เบิ้ลเครื่องรถค้างเอาไว้
คุณตาบัญชาก็เลยจะถอยรถออกไปแต่ถามว่าชนไหมเหมือนกับไปชนป้ายทะเบียน
ไปโดนป้ายทะเบียน ไปเฉียวป้ายทะเบียนเรามองภาพเราอาจจะมองไม่ชัด
คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าไปเฉียวป้ายทะเบียนแต่ตัวรถกระบะอะครับ
ไม่ได้มีรอยอะไรเลย ก็คุณตาก็เลยสงสัยคงจะจอดรถแล้วคงจะลงมาพูดมาเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
คนขับรถกระบะลงมาไม่เคลียร์ ไปดึงกุญแจรถของคุณตาออกเลยอะ เนี่ย อ๋
เข้าไป คุณตาเลยเดินไปขอกุญแจรถคืน เลยถูกชี้หน้าด่าแล้วถูกผลักล้ม
หัวฟาดพื้นโอ้โหคนเห็นเหตุการณ์บอกเสียงแรงเสียงดังมากอะ โอ้โห
โอ้โหนายสุโข พ่อค้าที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
มันเกินไป เรื่องแค่นี้เองมันเกินไปทำไมต้องทำกับคุณตาถึงขนาดนี้
เนี่ยผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยก็นั่งมองอยู่
เราไม่คิดว่าเขาจะผลักขนาดนั้นรุนแรงไปของคุยกันได้
ของมันคุยกันได้รถไม่ได้เสียหาย แล้วอีกอย่างก็คนแก่ด้วย
นี่ไงคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าคือรถของคุณตาบัญชาแค่ไปเฉียวทะเบียนรถของรถกระบะ
รถกระบะเองก็ไม่ได้มีร่องรอยความเสียหายอะไร ซึ่งเรื่องแค่นี้บางทีมันก็น่าจะแค่คุยแค่เคลียร์กันได้ ครับ
แล้วท่านผู้ชมดูนะฮะเดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดตอนต้นหน่อย
เริ่มตอนต้นเนี่ย จะเห็นว่ารถคันอื่นเห็นไหมเห็นคันสีขาวที่เขาเข้ามาไหม
เขาก็เข้าซองไปเห็นไหม รถคุณตาก็จอดเข้าซอง แต่กระบะคันนี้จอดขวางอยู่แบบนี้เลยใช่ค่ะ
แล้วก็เนี่ย เขาก็ถอยออกไม่ได้ไงเขาก็พยายามถอยถอย แล้วไม่ยอมถอยให้คุณตาด้านหลังก็ว่างอยู่นะคะ
ไปอีกสักนิดนึงก็ไม่ไม่ชนคันแดงหรอกใช่ไหมแต่ก็ไม่ถอยตัวเองก็นั่งอยู่ในรถ
มาโดนป้ายทะเบียนตัวเองทีนี้โมโหลงมาแล้วไปดึงกุญแจรถเขาออกมาเลย
คุณตาอายุตั้งเก้าสิบกว่าแล้วอาการหนักเลย
คุณผู้ชมทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับลูกสาวของคุณตานะคะ นางนภาพรอายุหกสิบแล้วอะลูกสาวของคุณตาก็อายุ ครับ
บอกว่าตอนนี้ พ่อคือหัวแตกเลือดข้างในสมองยังไม่รู้สึกตัวนี่ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือคนที่ก่อเหตุนะคะคนในรถกระบะนะคะ
ลูกสาวของคุณตาบอกว่าเขาเป็นลูกชายตำรวจอ่า
นี่คือผู้ที่ก่อเหตุนะคะ นี่นะฮะ
เป็นลูกชายของตำรวจในพื้นที่สพบางน้ำเปรี้ยวอ่า
พ่อของคนก่อเหตุมาขอโทษแทนลูกชายแล้ว
แล้วลูกชายอะ ไม่มาไงให้พ่อมาขอโทษแทน
ตอนนั้นไปกล้าผลักเขากล้าดึงกุญแจรถเขา
ตอนนี้ไม่กล้ามาขอโทษไม่กล้ามารับผิดชอบเหรอ
กลายเป็นว่าพ่อต้องแบบโอ้โหขอโทษนะเดี๋ยวรับผิดชอบให้
ค่ารักษาพยาบาลเดี๋ยวจ่ายให้หมดลูกชายผมมันเกเล
แล้วยังไงเกิดเขาพิการมาเขาตายมาเขาต้องติดเตียงมาเขาอายุเก้าสิบกว่า
ถูกผลักล้มตึงขนาดเนี้ย ทางครอบครัวของคุณตาก็เลยบอกว่า
ก็รับคำขอโทษจากพ่อของผู้ก่อเหตุนั่นแหละแต่ไม่อภัยให้ตัวคนก่อเหตุ
เพราะคลิปมันชัดว่าคุณก่อเหตุอะไรเอาไว้บ้างและคุณก็ไม่มาขอโทษด้วยตัวเองด้วยซ้ำ
ครอบครัวของคุณตาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสพบางน้ำเปรี้ยวอืม
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเพราะไม่รู้ว่าคุณตาจะเป็นยังไง
ตอนนี้ยังอาการหนักนะคะ โอ้อย่างนี้ต้องแจ้งความพยายามฆ่าเลยครับ
โอ้โหยังไม่รู้สึกตัวนะคะนี่คือหน้าตาคนก่อเหตุนะคะ
โอ้มันมันทุเรศตั้งแต่จอดรถตรงริมถนนแบบนั้นแล้วอะ
ใช่ไหมคันอื่นเขาเป็นพื้นที่ว่างจอดเข้าซองกันหมด
ซึ่งไอ้ช่องว่างของตัวเองเนี่ยถ้าจะจอดมันก็ เลี้ยวเข้ามาแบบที่คนอื่นเขาจอดก็ได้